นี้อยู่ครับมา พี่ ตามมา เข้า เข้าใจเดี๋ยวก่อนครับผมไม่รู้นะครับ
ไหนครับป้ายอยู่ตรงไหนครับผมเข้าด้านหน้า เอา
ไม่เป็นไรผมผิดตรงนี้ไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
ผมขออนุญาตให้ชำระเงินก่อนนะครับ ครับ อ่าเดี๋ยวผมโอนให้เลยครับ
จอดแป๊บเดียวห้าร้อยครับ จอดแป๊บเดียวห้าร้อยล็อกล้อผมอีก
เออจอดแป๊บเดียว นี่ครับดูดูได้นี่ครับจอดแป๊บเดียวเองครับ
ห้าร้อยบาทครับผม นะฮะล็อกล้อผมอีก นะฮะเพื่อ นะครับ
จอดเดี๋ยวผมชำระเลยครับ เดี๋ยวผมชำระเลย
ผมกำลังไลฟ์สดเดี๋ยวผมจะโอนให้ เออ โอ้ห้าร้อยผมจ่ายได้ครับ ได้ครับเอาเลยครับ ก่อนครับ ได้ครับ
นี่ฮะ อะไร พื้นที่คลินิกอะไรครับเนี่ยคลินิกกายภาพบำบัด
นะครับคลินิกกายภาพบำบัด นะฮะคลินิกกาย ภาพ บำบัด จอดจะไม่ถึงสิบนาที
ล็อกล้อรถผม นี่ ล็อกล้อรถผม นะฮะห้าร้อยบาทนะครับ
จำไว้นะครับที่นี่นะฮะสถานที่ตรงนี้ห้ามจอดนะครับ
ห้ามจอดนะฮะห้ามจอดเด็ดขาด ครับผมขอบคุณครับ
ไม่รวยแล้วครับห้าร้อยอะ เออเยี่ยมมากๆครับผมห้าร้อยครับ
นะฮะ เมื่อวานผมก็ไปคอนโดครับ พอดีแฟนผมไปดูคอนโดตรงตรงนั้น
เราก็กดตาม จี พี อาร์ เอส ไปนะครับ เพราะเราไม่เคยไปใช่ไหมฮะ
ทีนี้พอเรา จี พี เอส ปุ๊บอะเราไปถึงตรงคอนโดคอนโดมันก็จะมีซอยขั้นกลาง
ระหว่างคอนโดกับตรงตึกตึกที่เราไปจอดรถ ทีนี้เราเราไม่ทราบหรอกครับ
ว่ามันเป็น โดยโดยการสังเกตมันไม่ใช่เหมือนคลินิก
คือมันเหมือนเป็นตึกที่มีการกั้นหรือปิดหรือเปล่า แล้วก็มีประตูรั้วเปิด
ค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีละมีที่จอดรถประมาณสิบช่องหรือประมาณเยอะอะครับ
แล้วไม่ไม่มีรถจอดเลยเราก็เข้าใจว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นเอ่อ
ที่จอดรถนะฮะสำสำหรับคนที่จะมาติดต่อในตึกนั้น
หรือติดต่อใน คอนโดหรือเปล่าเราไม่เราไม่ทราบ
อันนี้เราเราเราจะไม่ทราบเลย แต่ทีนี้เราเห็นว่ามันไม่มีป้ายให้
ให้ให้แบบว่าชัดเจนว่าเออตรงนี้นะ
เป็นสถานที่ส่วนบุคคลตรงนี้นะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้มันไม่มีป้ายนะฮะมันเป็นที่จอดรถเราก็เลยเออ
สงสัยตรงนี้เป็นที่จอดเราก็เลยเข้าไปจอด แล้วทีเนี้ยคือก็
พอเขาไปจอดเสร็จอะ เราก็เลยเดินออกมา แต่ไม่มีคนมาบอกเรานะฮะ
ไม่มีคนเลยที่จะเดินมาบอกว่าเออตรงนี้นะเป็นที่ส่วนบุคคล
หรือเป็นสถานที่เอาไว้ให้จอดเอ่อเฉพาะคนที่มา มาทำธุรกรรม
อะไรตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่ามาสถานที่บำบัด
เราก็เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าเป็นสถานที่บำบัดนะฮะแต่ทีเนี้ยเราก็
เดินไปที่คอนโดผมก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ดื่มน้ำไปแก้วเดียว
ก็มีน้องผู้หญิงจากในในในในตรงสถานที่ตรงนั้นอะ
ไอ้ตรงตึกที่ผมไปจอดอะเขาก็เดินมาตามบอกให้ไปขยับรถ
ผมก็เดินออกไปเดี๋ยวนั้นเลย ก็ไปกดประตูรถนะฮะกดกุญแจปุ๊บ
เฮ้ยมันมีป้ายแปะที่กระจกผม แล้วผมอะเป็นคนที่
คนจะขึ้นรถอะเนาะผมก็จะมองล้อมองรถความคือคน
คนแต่งรถอะก็จะมองรถตัวเอง พอทีนี้พอเรามองล้อ
เอาทำไมล้อเราโดนล็อก ใครล็อกล้อเราล็อกเพื่ออะไร
ผมก็เลยมาอ่านป้ายว่าต้องไปเสียค่าเอ่อเหมือนชำระค่าปรับ
คล้ายๆอย่างนั้นเป็น ข้อความข้อความหนึ่งชำระค่าปรับ เออ
ห้าร้อยบาทติดต่อประชาสัมพันธ์ นะฮะ ทีนี้เราก็มองว่าอ๋อครับ
อ้าว ทำไมถึงไม่มาบอกหรือไม่มียามหรือไม่มีป้าย
บอกว่าตรงนี้ห้ามจอดนะถ้าจอดคุณจะโดนปรับห้าร้อย
ดอลปรับ หนึ่งพัน เราก็จะไม่จอดใช่ไหมฮะ
มันไม่มีอะไรเลยป้ายแล้วอีกอย่างมันตีตีเส้นอะพี่
มันตีเส้นสำหรับให้คนจอดรถ อย่างนี้ผมก็มานั่งนึกว่า อ่า
อย่างนี้คุณล็อกล้อผมเนี่ย ก็คือเหมือนประมาณว่าคุณ
คุณเข้าข่ายหรือเปล่า อันนี้คือความคิดผมส่วนตัว
ในเวลานั้น ผมไม่ชอบอยู่แล้วเอ้ย
ได้ไงนี่คือรถส่วนตัวผมรถส่วนบุคคลผม
อ่า และอีกอย่างคุณมาล็อกล้อเนี่ยคุณเหมือนเข้าข่าย
กรรโชกทรัพย์เราหรือเปล่า เราก็เลยต้องไลฟ์สด
เมื่อวานออกมานะฮะถามว่าคุณเตรียมการอยู่แล้ว
ยังไงผมคือผมมั่นใจเลยว่าตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่ว่าคุณเตรียมการ เพราะอยู่ๆคุณจะมีที่ล็อกล้อไว้สำหรับล็อกล้อ แล้วคุณจะมีข้อความไว้สำหรับเก็บเงินได้ไง ถ้าคนอื่นไม่โดนมาก่อนผม อันนี้คือมุมมองผมนะแต่ผมก็ไม่อยากไปพาดพิงตรงนั้น ผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า นะฮะแต่ทีนี้ผมโดนจริง ผครับ ครับ ครับมบอกโอเค ถ้าคุณจะปรับเราอะ เราก็คุยกับเขาว่า ปรับเราเราไม่ว่าแต่

แล้วทะเลาะหรืออะไรแล้วอย่างคือต้องเข้าใจว่าเราเราอะไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการว่าตรงนั้นคือ สำหรับที่ห้ามจอดเพราะคุณไม่มีป้ายอะเราจะรู้ ได้ไงครับใช่ไหมทีนี้เสร็จปุ๊บถ้าบอกเราดีๆนะผมมั่นใจเลยผมก็เดินตามคุณออกมาเดี๋ยวนั้นเลยที่คุณไปตามเราเราก็เดินตามออกมาขยับขยับรถเดี๋ยวนั้น เพราะเราไม่ไม่มีเจตครับครับ นาที่อยากจะไปจอดอยู่แล้ว

ไม่ใช่ผมคันเดียว และผมคิดว่า คือหลักการที่คุณซื้อตัวล็อกล้อมาเตรียมการแบบเนี้ย
นะฮะมันเป็นการที่เขาต้องทำมาหลายครั้งแล้วแน่นอน อันนี้คือแค่ส่วนตัวผม
ไม่งั้นผมคงไม่โดนแต่อาจจะคนอื่นอาจจะไม่มีกำลังที่จะไปต่อว่าต่อเถียงกัน
อาจจะแบบกลัวด้วย เพราะเขาอาจจะ ขู่ หลังหลัง จากที่คุณหนุ่มโพสต์ไปแล้วเนี่ยมีการพูดคุยกันไหมเขาโทรมาคุยมีครับมีครับก็พอดีผมโพสต์ไปตรงนี้นะฮะผมก็มีปรึกษาคนโต
คนโตก็ให้ไปแจ้งความว่าโดนกรรโชกทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วตรงนี้
เสร็จปุ๊บเขาก็มีทางเขานะครับประธานประธานบริษัทเขาได้โทรหาผม ได้ขอโทษขอโพยกัน
แล้วก็จะคืนเงินให้ห้าร้อยผมบอกว่าเงินไม่ต้องคืนผมครับผมใส่ตู้ใส่ตู้บริจาคของโรงพยาบาลไปเลย
เพราะผมไม่ต้องการเงินห้าร้อยกลับมา อ่าผมไม่ได้เสียดายตังค์อะไรอย่างเงี้ยแต่คือว่า ครับ
คุณต้องอบรมหน่อยกับพนักงานที่ ที่ที่ที่ทำแบบเนี้ยแต่เขาบอกว่าเขาเขาไม่รู้เห็นนะ
ครับ ทางบริษัทนะฮะทางเจ้าของเขาบอกว่าเขาไม่รู้เห็นนโยบายของทางบริษัทเขาในในข้อความก็มี
ไม่มีไม่มีนะครับที่จะล็อกล้อ แล้วก็จะเรียกค่าปรับกับคนคนที่มาจอด ห้าร้อย บาท
ผมก็ เลยมองว่าอีกมุมหนึ่งส่วนตัว ผู้ชายคนนี้เอาเข้ากระเป๋าหรือเปล่า ยังอ่า
หรือว่าทำเป็นขบวนการหรือเปล่า อันนี้ผมฝากให้ประชาชนนะฮะลองตั้งข้อคำถามมานิดนึงนะฮะ
แต่ผมก็กับเขาผมก็จบด้วยดี ผมก็ไม่อยากจะไปมีปัญหา
แต่ทีเนี้ยมุมมองส่วนตัวผมนะ คุณทำเพื่อตัวเองหรือเปล่า นะฮะถ้า ครับ
ถ้าทางบริษัทเขาพูดมาอย่างนั้นนะว่า เขา ไม่มีนโยบายที่จะล็อกล้อ
เพราะมีข้อความของเขาที่พิมพ์มาครับ ไม่ไม่มีนโยบาย เอ่อไม่ได้แจ้งมาทางไม่ได้แจ้งนะครับ แล้วแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปตรวจสอบคุณน้องเขาอะไร
ไม่ได้พูดกับผมมานะฮะแต่ว่าเขาพูดมาในข้อความแล้วก็คุยโทรศัพท์กับผมว่าทางทางบริษัทคลินิกเขา
ไม่มีนโยบายที่จะล็อกล้อแล้วก็ตั้งปรับห้าร้อยบาทเขาเขาพูดมาอย่างนี้
เรามีข้อความครับเรามีข้อความอยู่แล้วทีเนี้ยผมก็เลยต้องเอะใจเองไงว่า
ทางผู้ชายคนเนี้ยที่เขาจะเอาเงินเราห้าร้อยเนี่ย เขาตั้งกฎของเขาเองหรือเปล่า
แล้วเขาเอาเข้าส่วนตัวหรือเปล่า แล้วผมคิดว่าวันหนึ่งถ้าคนหลงกลเข้าไปจอดสักห้าคันหกคัน
คิดว่า วันหนึ่งก็สามพันแล้วนะครับหกคัน นะฮะผมคิดว่าเขาก็ได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะ
ถ้าถ้ามุมมอง มุม มองผมอยากอยาก ฝากบอกอะไรคนที่
ก็อยากจะฝากบอกว่าก็ต้องดูป้ายแต่ถ้าดูป้ายจอดอันนี้ที่สำคัญเลย
แต่คิดว่าแต่ตรงที่ผมไปจอดมันไม่มีป้ายจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะอยากฝากถึงผู้เจ้าของสถานที่ดีกว่า
ให้มีอะไรนะครับ ค่อยๆคุยเดินมาเรียกหรือเข้ามาถามก็ได้ หรือถ้าไม่อยู่ตรงนั้นจริงๆ รอเจ้าของรถกลับมาดีกว่า
อย่าถือวิสาสะไปล็อกล้อเขา ผมคิดว่าไม่มีใครพอใจหรอกครับ ที่คุณจะไปล็อกล้อเขาโดยที่คุณไม่ได้บอกกล่าวเขาเลย
ถ้าเขา ไม่ใช่ตำรวจครับและอีกอย่างใครๆก็รักรถของตัวเองทั้งนั้นแหละครับไม่มีใครที่ต้องการที่จะให้มาล็อกล้อตัวเองหรอกครับ และอย่างเขาไม่ใช่ตำรวจด้วย
ถ้ามาตามแล้วไม่ไป ผมว่าก็อย่าไปล็อกล้อให้ไปแจ้งความนะฮะดีกว่าครับมันมันให้เป็นไปตามกฎหมายนะฮะโอเคนะครับ